ว่ามีช่างสองคนเขาโรยตัวอยู่ด้านนอกอาคารที่เป็นคอนโดมิเนียมสูงสามสิบสองชั้นนะคะ
เขาซ่อมรอยรั่วมีการอุดยาแนวหน้าต่างอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
แต่กลายเป็นว่าถูกใครก็ไม่รู้ตัดเชือก
ต้องขอความช่วยเหลือจากลูกห้องที่อยู่ชั้นยี่สิบกว่า

นี่นะคะภาพต้นเรื่อง
วันนี้คือต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของคนต้องสงสัยนะคะ

คือตำรวจสพปะเกร็ดได้เชิญในจ้าง
แล้วก็ช่างทั้งสองคนตามคลิปภาพนี้ไปให้ปากคำ
แล้วก็เรียกตัวผู้หญิงคนนึงด้วยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะเธอเป็นลูกบ้านคอนโดแห่งนี้

มันใกล้กับชั้นที่ถูกตัดเชือก
แล้วเหมือนกับมีคนให้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นคนจากชั้นยี่สิบเอ็ด
แต่เบื้องต้นเธอปฏิเสธนะคะเธอบอกว่าเธอไม่เกี่ยวข้องนะคะ

ก็เลยไปคุยกับคนงานทาสีที่อยู่ในเหตุการณ์

ในสองบอกว่าวันที่เกิดเหตุอะ
เอาเชือกเส้นเดียวนะคะ

รับน้ำหนักได้หนึ่งตันโรยตัวลงมา
ลักษณะของเชือกโรยตัวเป็นแบบนี้ค่ะ

ด้านบนติดกับชั้นดาดฟ้า
ปลายเชือกสองด้านก็หย่อนลงมาถึงพื้น
เชือกเส้นหนึ่งใช้มัดผูกติดกับเข็มขัด
เชือกอีกเส้นหนึ่งจะเอาไว้เซฟตี้
นี่นะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
จากนั้นเนี่ยค่ะโรยตัวลงมาจากชั้นสามสิบ
เพื่อเอายาแนวผนังนอกคอนโดค่ะ
นี่นะคะแต่พอโรยตัวมาได้แค่สองชั้น

เหมือนกับมีมือยื่นออกมาจากชั้น๒๐

เหมือนกับว่าคนยื่นมือออกมาจากชั้น ยี่สิบเอ็ด
เชือกเส้นเซฟตี้เข้าไปในระเบียง

แล้วหยิบเชือกอีกเส้นเข้าไปตัดจนขาดเหมือนกัน
พอเชือกขาดทำให้ไม่สามารถโรยตัวลงไปชั้นล่างสุดได้ค่ะ

ก็เลยพยายามเคาะห้องตั้งแต่ชั้น๓
เคาะลงมาเรื่อยจนเจอลูกบ้านชั้นที่ยี่สิบหกน่ารักมาก
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
เปิดหน้าต่างเปิดระเบียงช่วยเข้าไปเลยนะคะ

คือช่างเขาไม่กลัวความสูงอยู่แล้วแหละ
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เขาก็กังวล
กลัวว่าใครจะแอบมาตัดเชือกหรือเปล่า
เวลาจะทำงานก็ต้องให้คนคอยดูเชือกให้ตลอดนะคะ
ช่างเขาถามเลยว่าถ้าจับคนที่ตัดเชือกได้เนี่ยนะ
ผมอยากถามเลยมาตัดเชือกกันทำไม

เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ
โอเค ดีดี
เขาเอื้อมมือออกมาแล้วก็ดึงเชือกผมเข้าไปครับ
เขาดึงสองเส้นหรือว่าดึงดึงแค่เส้นเดียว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

ตัดทั้งสองเส้นแต่เขาตัดข้างล่างผมยังอยู่ข้างบน
แต่ผมไม่สามารถลงถึงพื้นได้

คือถ้าตอนนั้นเราได้ตะโกนถามไหมว่าตัดทำไมอะไรทำไม

ผมถามว่าเออตะโกนทำไมครับตัดผมตัดเชือกผมทำไม
แต่เขาก็คงไม่ได้ยินว่าผมอยู่สูงเขาอยู่ต่ำ
ตัดตรงจุดแถวที่เป็นชั้นยี่สิบเอ็ดนะฮะ

คือลูกบ้านที่ช่วยเหลือช่างสองคนนี้นะครับ
บอกว่าตอนที่ช่างโรยตัวลงมาขอความช่วยเหลือที่แรก

ช่างเขาหยิบเชือกชูให้ดูว่าเชือกมันถูกตัดนี่แหละ
ก็เลยต้องบอกสามีชาวอังกฤษที่อยู่ด้วยกัน

ปีนเข้ามาตรงนี้แล้วล่ะไม่งั้นไม่รอดแน่
ผู้กระทำความผิด เขากลัวเราไม่เชื่อน้องจับให้เราดูอย่างนี้เลย
เราก็ถ่ายนะเราก็ถ่ายน้องก็ถ่าย
เชือกส่วนที่ด้านบนที่ที่น้องจับเป็นสอง
มันเป็นเส้นเดียวแต่เขาทำเป็นคู่อย่างนี้
ตัดน้องคนเดียวอีกคู่เพื่อนอีกคนนึงไม่ได้โดนตัด

ไม่เพราะมันขึ้นข้างบนก็ไม่ได้
มันต้องลงอย่างเดียวค่ะโรยตัวมันต้องลง
เพราะว่าวันนั้นมันโชคดีตรงที่มันไม่มีไม่มีลมไม่มีฝน
เขาก็บอกว่าเฮ้ยเรากินในใจ
ถ้าวันนั้นถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงที่แฟนเราไปทำงานต่างจังหวัดนะ

แค่เราเห็นตัวลงมานะเราก็เข้าห้องเลยนะ
โอ้โหแล้วถ้าเขาไปถึงชั้นยี่สิบเอ็ดแล้วเชือกมันขาดให้เขาทำยังไงต่อ

เรื่องนี้ถ้าเป็นคดีนี้ถือว่าเข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่าเลยนะฮะ
คือไอ้เรื่องทำให้เสียทรัพย์ไปตัดเชือกนี่
แบบโอ้โหอันนี้ส่วนหนึ่งแต่ว่าพยายามฆ่าเนี่ยอันนี้แบบเรื่อง
ใหญ่เลยนะฮะ จากกรณีข่าวนะครับมีการ โดยผู้กระทำความผิดนั้น
ถ้ากล่าวอ้างว่าเป็นบุคคลวิกลจริตนะครับหรือเป็นคนโรคจิตเนี่ย
ต้องมีประวัติการรักษานะครับถึงแม้จะมีบัตรนะฮะ
ก็ไม่อาจจะพ้นความผิดได้นะครับเพราะในขณะที่ทำเนี่ย
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตัวเองเนี่ยจิตวิกลอยู่นะครับ
ส่วนญาติที่อ้างว่าบุคคลผู้กระทำความผิดนั้นนะครับว่าเป็นบุคคล
วิกลจริตก็ถือว่าเป็นเสมือนผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์นะครับ
ถ้าเกิดว่ามีการกระทำความผิดแล้วทำให้ผู้อื่นผู้ใดเสียหายนะครับ
อันตรายกับทรัพย์สินในชีวิต ก็ต้องมีความผิดฐานละเมิดนะครับ
อ่ากรณีที่มีกระแสข่าวว่าคนตัดอาจจะวิกลจริตอย่างเงี้ย

ครับคือจริงก็ต้องไปรักษานะแล้วมาดำเนินคดีต่อนะฮะ
สพปะเกร็ดก็ตอนนี้บอกว่าผู้ต้องสงสัยที่ได้มาก็ต้องรอผล ดี เอ็น เอ นะครับ

ดีเอนเอนี่ก็จะพิสูจน์ชัดเลยนะฮะ